ผู้ชมครับวันนี้เราจะเกาะติดเรื่องการค้นหาคุณแตงโมนิดานะครับ

อย่างที่ท่านทราบข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ภาวนาขอให้พบเธอและขอให้เธอปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะคือทุกคนส่งกำลังใจไปนะคะ
ส่งกำลังใจไปให้คนใกล้ชิดคนในครอบครัวและทีมเจ้าหน้าที่
ที่ช่วยกันค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มกว่านะคะ
ใช่แล้วครับคือคนที่ทราบข่าวก็ตกใจอะเนาะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เกาะติดสถานการณ์นี้มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
นี่คือภาพสดในพื้นที่

ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติงานในการค้นหากันอยู่
ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราก็เกาะติดการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีหลายประเด็นที่ให้ต้องตามกัน
ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามที่ทางโรงพักที่นนทบุรีด้วย

เพราะว่าจริงแล้วสิ่งสำคัญมากในเรื่องนี้ก็คือ
ทุกคนอยากรู้ข้อมูลจากเพื่อนของคุณแตงโม
ที่อยู่บนเรือลำเดียวกันช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ

แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลจากทั้งห้าคนนั้นนะคะ
ตกลงคุณแตงโมตกตรงไหนอะไรยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะอันนี้คืออุปสรรคสำคัญในการค้นหาคุณแตงโมด้วยค่ะ

ไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะเห็นภาพคุณแตงโมดาราสาวชื่อดัง

นางเอกสาววัยสามสิบเจ็ดปี
ก่อนจะเกิดเหตุพลัดตกจากเรือช่วงสักสี่ทุ่มนะฮะ
ช่วงเย็นเย็นเนี่ยคุณแตงโมไปที่
ท่าเรือเอกชนแห่งหนึ่งนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะของอู่เรือ
นี่คือรถที่คุณแตงโมมากับผู้จัดการส่วนตัว

คุณแตงโมนั่งเบาะหน้าคู่กับคนขับนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพที่คุณกระติกเนี่ยเดินลงมาก่อน
แล้วคุณแตงโมก็เดินลงตามมา ด้วยชุดนี้นะครับ
เสื้อผ้าที่สวมใส่ จะเห็นว่ายังไม่ได้ใส่เสื้อคลุม ค่ะ
คุณกติกจะใส่เหมือนกับเสื้อยีนใช่ไหมฮะนี่นะครับ
คือตรงนี้เนี่ยเพื่อจะมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทกัน ค่ะนี่คือเสื้อคลุมของคุณแตงโมเป็นสีเบจนะคะ
สีออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ค่ะแล้วก็ใส่เสื้อแบบนี้ ก็เป็นลักษณะกระโปรงชุดเดรส นะครับ ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วคุณแตงโมกับผู้จัดการส่วนตัวก็คือคุณกระติกก็เดินเข้าไป
ผู้ชายเสื้อดำที่เห็นเดินตามหลังนี่คือเจ้าของเรือคนขับเรือ ค่ะ
ที่ชื่อว่าคุณปอที่ออกมารับที่รถตอนที่ขับรถมาถึง
แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยสิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที คุณปอ จะมาก่อน นะฮะ
ก็เพื่อมาติดต่อเตรียมเรื่องของเรืออะไรต่างนานานะครับ
จนสิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีเนี่ยจอดรถแล้วก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
หยิบของแล้วก็เข้าไปที่อู่เรือ จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง
นาฬิกาสามสิบนาที รถของคุณแตงโมกับผู้จัดการส่วนตัวก็จะตามมาถึง
นี่นะฮะทีนี้พอคุณแตงโม แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวก็คือคุณกระติก
หรือว่าคุณปอเจ้าของเรือที่ขับเรือด้วยแล้วก็มีเพื่อนอีกด้วยใช่ไหม

ไปกันหกคนในเรือนะฮะ พอขับเรือออกไปเนี่ย มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จะเห็นว่าเรือเนี่ยเป็นสปีดโบ๊ทนะครับ
ขับไปในแม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงท่าเรือของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
คืออู่เรือจอดอู่จอดเรือตรงนี้เนี่ยอยู่ที่พื้นที่นนทบุรีนะฮะ
นี่นะครับ มีภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม ที่เรือมาถึงนะครับ
นี่นะฮะ ก็มาทานอาหารกัน ใช่ค่ะ
คุณแตงโมจะนั่งอยู่ด้านหน้า ตรงนี้นะครับ
ซึ่งถ้าจะดูจากคนที่มาด้วยกันในเรือทุกคนเนี่ย
ถ้าเห็นภาพตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเนาะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จะเห็นว่า ช่วงก่อนที่จะพลัดตกจากเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ช่วงเย็นเย็นเนี่ย เราจะเห็นคุณแตงโมอยู่ตรงนี้ ค่ะ

คือภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเหล่านี้สำคัญตรงไหน
สำคัญตรงที่หลายคนถามว่าคุณแตงโมแต่งตัวเสื้อผ้าสีอะไร
สีอะไรลักษณะเป็นยังไงเผื่อช่วยกันตามหา

นี่คือภาพที่หน้าร้านอาหารนะคะที่คุณแตงโมไปกินอาหารกับเพื่อน
ทางเจ้าของร้านบอกว่าคุณแตงโมแต่งตัวสวยมาก ใส่ชุดเดรสยาวใส่เสื้อสายเดี่ยวสีโอโรสแบบนี้แล้วทางเจ้าของร้านก็ขอถ่ายภาพเอาไว้
ก็เลยได้ภาพนี้มาคนก็แชร์ภาพนี้กันต่อเยอะมากนะคะ

เพราะว่าทางเจ้าของร้านอาหารได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราด้วย
คือเจ้าของร้านก็บอกว่าคือคุณตังโมสวยเลยแต่งตัวสวยและทุกอย่างปกติมาก
นั่งกินข้าวกันปกติไม่ได้มีอะไรที่หลายคนถามว่า

เจ้าของร้านยืนยันว่าไม่มีเพราะว่าทางร้านไม่ได้อนุญาตให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่แล้ว
ก็นั่งกินข้าวกันปกติเลยที่ร้านอาหารค่ะ

ค่ะก็นี่นะคะภาพนี้คนก็เลยแชร์ต่อกันว่า
เผื่อใครเจอ เผื่อใครเจอคุณแตงโม แต่งตัวแบบนี้ อ่า

นิ่งในเรือเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลังจากที่มีการถ่ายภาพในร้านอาหารตรงนี้
เพราะว่าดูบรรยากาศจากภาพนิ่งในเรือเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าภาพที่ร้านอาหารเนี่ยเสื้อคลุมคือคุณตังโมไม่ได้ใส่คลุมเอามาผูกเอวเอาไว้

เอามาโพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าขออนุญาตโพสต์ภาพล่าสุดของแตงโมเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาโบอยู่กับผู้จัดการ คือกระติกที่ท่าเรือตลอดคืน
จะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง

นี่ค่ะก็อย่างที่บอกภาพต่างเหล่านี้
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการ ค้นหานะคะครับ
ก็จะเห็นว่าถ่ายภาพตรงนี้แล้วก็เหมือนกับที่มือซ้ายจะเหมือนกับถือแก้วน้ำหรือแก้วเครื่องดื่มอะไรด้วยนั่นแหละ
ตรงนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขยายความเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ามีการตรวจเรือด้วย แล้วก็มีการตรวจลายนิ้วมือบนเรือด้วย